ไปดูเรื่องราวที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ที่นั่นเนี่ยชาวบ้านเขามีไอเดียเจ๋งนะ
ที่คนที่เขาผ่านไปผ่านมาสัญจรผ่านไปผ่านมา
เจอกับด่านตรวจโควิดแล้ว
ครับ ไม่อึ้งได้ไง

ที่จุดตรวจคัดกองบ้านกุฎน้ำสายอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อย
ขอไปขอไปจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ

กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่เลย ดูใกล้ๆอ้าว ทำไมอะคุณหลอกดาว ค่ะ เอ้า

นี่มันหุ่น หุ่นฟางครับเอามาสวมชุดตำรวจหุ่น โอ้
ชุดอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรือว่าอปพรและชุดผู้ใหญ่บ้านประจำด่าน
ตรวจคัดกรองโรคโควิดสิบเก้า คือด่านเนี่ยอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะ
แหมทำเสมือนแล้วดู มีป้ายด้วยเห็นไหม ดูท่าดูท่า
หยุดตรวจ คือเจ้าหน้าที่ตัวจริงหยุดตรวจจริงๆเอาเรื่องราวเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือไปสอบถามนางทองขันวัยพฤษกรรมการหมู่บ้านบอกว่า
ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็มีการตั้งด่านตรวจคัดกรองประชาชนที่จะเดินทางเข้าออกหมู่บ้านเป็นประจำอยู่แล้ว

แต่ช่วงที่ไม่มีคนไปปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านตรวจคัดกรองเนี่ย
ช่วงนั้นเป็นเพราะว่ากรรมการหลายคนเขาต้องไปทำไร่ทำนา
เขาก็ต้องมีช่วงเวลาที่ต้องไปทำงานเหมือนกัน
มันเข้าหน้าฝนแล้วอะ ก็ใช่นะสิครับน้องใบตองคุณผู้ชมที่นี่เขาก็เลยมีความคิดว่าเอาหุ่นฟางขึ้นมา
ลองมาสวมเครื่องแบบแบบนี้แล้วก็เอาวางไว้แทนก่อนในช่วงที่เจ้าหน้าที่เขายังไม่ว่าง ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าได้ผลเหมือนกันนะ ผู้คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาอย่างแรกเลย
ชะลอความเร็วลงอย่างน้อยต้องหยุดนะต้องหยุดนะ
แล้วก็พวกกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบเบิ้ลเครื่อง

ลดจำนวนคนพวกนี้ลงไปได้เยอะมากแก้ปัญหาเรื่องนี้ไปได้
พอมาเล่าแบบนี้ปุ๊บเด็กแว้นในหมู่บ้านรู้เรื่องแล้ว
แต่จริงเขาก็ไม่ผิดนะ
เพราะเขาติดป้ายบอกอยู่แล้วว่าหยุดตรวจ

คือแต่ละคนถ้าเรารู้จักวิธีการดูแลตัวเอง
ป้องกันตัวเองสวมหน้ากากอนามัย

เพราะว่าเราดูแลตัวเองกันดีอยู่แล้วนะคุณผู้ชม